คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีที่กำนันตำบลบ้านโคก
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะที่เขาไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
บอกว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นที่บ้านเขา
แล้วมีการยัดยากันเกิดขึ้นยัดยาบ้า สี่สิบห้า เม็ดเนี่ยนะคะ
ล่าสุดปลัดจังหวัดขอนแก่นออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
การตรวจค้นทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็มีการซัดทอดของผู้ต้องหาก็เลยเข้าไปตรวจค้นบ้านของกำนัน
ไม่ได้มีการทำโดยพละการนะคะ
นายอลงกฎวรกีปลัดจังหวัดขอนแก่นนะคะก็พูดถึงกรณีนี้แหละค่ะ
กรณีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจ
เข้าไปตรวจค้นบ้านของนายพิชัยทอนแสน
ซึ่งเป็นกำนันตำบลบ้านโคกอำเภอโคกโพชัย
แล้วก็ไปพบยาบ้า สี่สิบห้า เม็ดเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา
บอกว่า ในการตรวจค้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานโดยชอบ
และถูกต้องตามขั้นตอนของการปรับปรามยาเสพติด
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก่อนหน้านี้
ค่ะ เข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติดได้สองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
และทั้งสองคนให้การซัดทอดถึงแหล่งที่มาของยาเสพติด
ก็คือซัดทอดไปที่กำนันตำบลบ้านโคก
จากนั้นก็เลยประสานกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมาย

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการขอหมายค้นจากศาล
แต่การเข้าตรวจค้นเนี่ยใช้บัตรปปสที่มีนายณัฐวัฒน์สาคุณพลวุฒิ
เป็นผู้ช่วยป้องกันจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวหน้าชุด
และผลการตรวจค้นชุดปฏิบัติการยืนยันว่า
กำนันตำบลบ้านโคกเนี่ยแหละเป็นคนเขี่ยของกลางออกมาเอง

ซึ่งปลัดจังหวัดขอนแก่นเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยจะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นให้กระจ่าง
แต่ก็ขอยืนยันว่าชุดปฏิบัติการในครั้งนี้
ที่มีผู้ช่วยป้องกันจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวหน้าชุดนั้น
ทำหน้าที่ได้ถูกต้องตามขั้นตอนตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา
ในการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
ซึ่งพื้นที่อำเภอโคกโพชัยเป็นพื้นที่ระบาดของยาเสพติด

ส่วนทางคดีนั้นหลังจากเสร็จสิ้นการตรวจค้น
ได้ทำการยึดของกลางพร้อมกับบันทึกจับกุม
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
จึงขอย้ำว่าการปฏิบัติงานครั้งนี้ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งใคร
โดยขั้นตอนต่อไปนี้จะดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรม
แต่เอาละเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะกำนันตำบลบ้านโคก
ซึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนยัดยาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะทำหนังสือ
ถึงนายกลุงตู่นะคะถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรม
กับศูนย์ดำรงธรรมแล้วนะคะ เราตามกันต่อ
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานเพิ่มเติมให้ทราบ
อันนี้ก็น่าสงสัยนะเจ้าหน้าที่บอกกำนันเคลียร์ของออกมาเอง ค่ะ